คุณผู้ชมไปดูเรื่องของความเชื่อกันหน่อย
ความเชื่อส่วนบุคคลใครเชื่อใครศรัทธาอะไร

แต่หลายครั้งเนี่ยมันมีสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อ
เนื่องเชื่อมโยงจากความศรัทธานี้เหมือนเคสนี้

เธอหายตัวไปจากบ้านสี่ธันวาคมนะคะ

แต่โอ้โหพอฟังเรื่องราวจากครอบครัวแล้วบอกว่า
คือผู้หญิงคนนี้ไปศรัทธารัฐธิคล้ายกับอนุตรธรรมอะค่ะ
ที่เป็นข่าวที่ว่าให้เด็กไปทัศนศึกษาจำได้ไหม
เป็นรัฐธิคล้ายแบบนั้นนะคะ
แล้วเธอหอบเงินแสนของที่บ้านไป
ส่วนหนึ่งมันเป็นเงินของคนในบ้านไม่พอเอาที่ดินไปจำนองด้วยเขาบอกคนที่บ้านต้องมาตามใช้หนี้อะแล้วเอาเงินไปสำนักไปปฏิบัติธรรมไปอะไรอย่างเงี้ยทางบ้านก็เลยบอกว่า
เป็นห่วงคือจริงล่าสุดเนี่ยจากที่มีการมาพูดคุยผ่านสื่อผ่านทีมข่าว
แล้วพยายามโทรติดต่อล่าสุดติดต่อเธอได้แล้วนะคะ
แต่เธอบอกว่าไม่ขอบอกว่าเธออยู่ที่ไหนเดี๋ยวสบายใจจะกลับมาเอง
ว่าแบบนั้นนะคะเรื่องราวนี้เกิดขึ้น
เนี่ยวันนี้เราส่งคุณปียชาตินะคะลงพื้นที่ไปคุยกับสามีของผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ไปคุยกับคุณรัตนานะคะ
คุณรัตนาบอกว่าภรรยาคือคุณโสภาเนี่ยหายตัวออกจากบ้านไปตั้งแต่สี่ธันวาคมแล้ว

คือเขาบอกว่าภรรยาเข้าไปศึกษารัฐธิประหลาดจนเกิดเป็นความศรัทธาแล้วก็เอาเงินหอบหายไปเลย
ซึ่งเงินที่ว่าหลักแสนเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเงินของคนในครอบครัว มีการเอาโฉนดที่ดินไปจำนองทำให้ครอบครัวต้องตามใช้หนี้ที่สร้างเอาไว้อีกต่างหาก ซึ่งคุณรัตนาเล่าว่าก่อนที่ภรรยาจะหายตัวไปเนี่ยเขาประกอบอาชีพขายลอตเตอรี่
ทีนี้มันมีข่าวออกมาบอกว่าเอ้ยเนี่ยที่หมู่บ้านที่หมู่เจ็ดตำบลหนองให้เนี่ยอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนี่แหละ
เขาเปิดสำนักปฏิบัติธรรมนะ ลักษณะเนี่ยมันคล้ายๆกับลัทธิอนุตตรธรรมจากประเทศจีน
ภรรยาก็เลยไปตั้งแผงขายลอตเตอรี่ที่นั่น ตั้งแผงไปตั้งแผงมา
ภรรยาถูกชวนให้เข้าไปร่วมนั่งฟังธรรมะ นั่งฟังไปนั่งฟังมาเอ้าภรรยาเกิดศรัทธา
กลับมาถึงบ้านก็มาบอกเลยบอกว่านี่นะรู้ไหมว่าถ้าเราร่วมพิธีไปเรื่อยเราจะได้ขึ้นสวรรค์
แล้วก็จะได้อยู่สามร่มโพศีด้วย
คือเขาบอกว่าตามความเชื่อของพระพุทธศาสนาบอกเอาไว้ว่า
สามร่มโพศีคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
คนที่จะอยู่ในสามร่มนี้ได้ก็เป็นคนที่ต้องปฏิบัติธรรมอยู่ในศิลธรรม
มันทำทานศีลภาวนาแล้วก็จะพ้นจากภัยพิบัติ
เขาบอกเนี่ยถ้าฟังทำเยอะของรัฐธินี้นะ
ฟังเยอะร่วมธรรมะร่วมพิธีเยอะเนี่ยจะได้ขึ้นสวรรค์

แล้วภรรยาเคยพูดถึงคำว่าอนุตรธรรมออกมาเหมือนกัน
แต่ตอนนั้นคุณรัตนาบอกว่าก็ไม่ได้คิดอะไร
เพราะไม่รู้จักก็เออก็ฟังก็รับฟังไว้เฉย
จนกระทั่งอยู่ภรรยาเลิกขายลอตเตอรี่ไปเฉยเลย

เพราะบอกว่าขายแล้วมันขาดทุน
แต่พอไม่ขายลอตเตอรี่แล้วเนี่ยก็ยังคงกลับไปที่สำนักทุกวัน
คราวนี้ไม่ได้ไปคนเดียวแล้วนะคะ
บังคับลูกชายสองคนลูกสะพ้ายอีกหนึ่งคน
และหลานสาววัยสองขวบไปรัฐธิด้วย
โดยบอกกับครอบครัวแบบนี้นะคะว่า
เนี่ยถ้าเราหาคนไปร่วมรัฐธิได้เยอะเนี่ยนะ
จะได้เลื่อนขั้นด้วยนะจากการเป็นลูกศิษย์
จะได้กลายเป็นเทพโอ้โห

ทีนี้ถามว่าลักษณะในสำนักปฏิบัติธรรมมันเป็นยังไง
ลักษณะคือเป็นบ้านนะคะแล้วก็มีแท่นบูชา
ใครจะเข้าไปต้องใส่ชุดขาวที่สำนักเตรียมเอาไว้ให้

เอาสองมือกำประกบกันที่หน้าอกคล้ายกับท่าไหว้เจ้าอะค่ะ
แล้วก็ท่องบทสวดภาษาแปลก
เขาบอกว่าอันนี้เป็นภาษาเฉพาะรัฐธิเขาว่าอย่างนั้น
พอท่องจบคนในรัฐธิจะเอาสมุดมาให้เขียนชื่อ
นามสกุลอายุวันเดือนปีเกิด
อ้างว่าจะเอารายชื่อนี้เนี่ยไปทำพิธีทูลเบื้องบน
เพื่อที่ให้รายชื่อนี้ถูกถอนออกจากขุมนรก
แล้วบอกด้วยว่าสวรรค์อยู่เหนือหัวเราแค่หนึ่งศอก
แล้วก็พูดโน้มนาวเรื่องสามร่มโพศีไปเรื่อย
พิธีนี้เขาเรียกกันว่าพิธีรับธรรมะค่ะ
แล้วก็จะเรียกเก็บเงินคนละหนึ่งร้อยบาท
สวรรค์อยู่เหนือหัวเราแค่หนึ่งศอก

ทีนี้คนในครอบครัวที่ถูกบังคับไป

หลานสาวไม่ต้องนับนะเพิ่งอายุสองขวบ
ไม่เชื่อก็เลยไม่ไปอีกเลย
ภรรยาก็เลยเอาเงินส่วนตัวไปจ้างชาวบ้าน
เอาเงินที่เก็บหอมรอมริบจากการทำธุรกิจ
จ้างชาวบ้านไปจ้างญาติญาติคนละสองร้อยสามร้อยบาท
ให้ไปเข้าร่วมพิธีเดือนละครั้งครั้งละประมาณสี่ถึงห้าคน
เพื่อที่เธอจะได้เลื่อนขั้นจากลูกศิษย์เป็นเทพ
เพราะเขาบอกว่าถ้าหาคนมาร่วมพิธีได้เยอะ
จะได้เลื่อนขั้นจากลูกศิษย์แล้วเป็นเทพ
จนกระทั่งเมษายน
และตั้งใจจะเปิดบ้านเป็นสำนักปฏิบัติธรรมเลยจ้ะ

ที่สำคัญประมาณปีหกหนึ่งเนี่ย
ภรรยาบอกว่าตั้งใจจะขายที่ดินสองไร่กว่า
ธนาคารเนี่ยประเมินราคาเอาไว้ สองถึงสาม แสนบาท
แล้วก็มีคนในรัฐธิคนหนึ่ง

เนี่ยมีในทุนชาวเวียดนามในไทยเขาสนใจซื้อในราคาสองล้านด้วยนะ
แต่ว่าภรรยาต้องเป็นคนรับผิดชอบค่าทำธุรกรรมทางการเงินระหว่างประเทศ

แล้วโอนเงินให้ในทุนชาวเวียดนามไปทำธุรกรรม
ครั้งละสามหมื่นบาทบ้างล่ะสี่หมื่นบาทบ้างล่ะ
จนสุดท้ายพฤศจิกายนเดือนที่แล้ว

แล้วธุรกรรมได้ขายได้ทำหรือเปล่า

สามีไปเช็คเงินเก็บที่อยู่ในกระเป๋าในห้องนอน

ตอนนั้นมั่นใจเลยว่าภรรยานั่นแหละที่เอาไป
เพราะหายออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้าพร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์
ให้ลูกโทรไปถามบอกเออโทรถามแม่ซิแม่เอาเงินไปหรือเปล่า

แล้วโอนให้ในทุนชาวเวียดนามหมดแล้ว

หลังจากนั้นติดต่อภรรยาไม่ได้อีกเลย
แล้วพอไปไล่ดูนะปรากฏว่าภรรยาเนี่ย

จำนองเป็นเจ็ดหมื่นบาทตั้งแต่ต้นกุมภาพันธ์แล้ว

โอนให้ในทุนชาวเวียดนาม พ่อถามว่าเอาตังค์ไปให้ใครเขาไม่ยอมบอก เขาเคยบอกเพราะว่ามันมี คนที่มาจากเวียดนามไม่รู้ชื่อมัน
เรียกเจ๊เจ๊ จะมาซื้อที่ดินเรา เพราะว่าพ่อจะขายที่สองไร่ ก็มีคนที่ชื่อติ๊กติดต่อมา ติดต่อมาทีนี้ว่าเป็นคนเวียดนาม เข้ามาไทยแล้วไม่มีเงินไทย
แล้วก็หลอกให้แฟนพี่โอนตังค์ให้

หลังจากที่คุยกับนายรัตนาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ซึ่งก็เป็นสามีของนางโสภา
ทีมข่าวก็เลยโทรหานางโสภาครับ
ปรากฏว่าเธอรับสายนะฮะคุณผู้ชมครับ
ได้ข้อมูลว่าเธอปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องปกติ

ที่ต้องออกมาแบบนี้เพราะทะเลาะกับสามีและคนในบ้าน
เรื่องเงินที่มีการบอกว่าเอามาจ่ายให้คนเวียดนามนั้นไม่จริง
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นและเป็นข่าวออกไปนั้นไม่จริง
ชี้แจงแบบนี้ถามว่าอยู่ที่ไหนครับเนี่ยคุณโสภา ค่ะ
ไม่บอก ยังไม่บอกว่าอยู่ที่ไหนเดี๋ยวสบายใจฉันจะกลับบ้านเอง อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นฟังเธอเปิดใจเล่าแล้วกันครับ ที่บอกว่า
เงินแม่ไปสามีไปนี่ใช่ไหมพี่หรือยังไง อืม ไม่หรอกเขาก็ อยากให้พี่กลับบ้านแค่นั้นแหละ อืม ได้ไปลงทุนไหมที่ว่าไปรู้จักกับเวียดนงเวียดนามอะไรเนี่ย น่า
พี่อยากจะบอก บอกอะไรกับสามีกับลูกไหมเขาก็เป็นห่วงพี่เหมือนกัน จะ
เนี่ยครับ คือเราก็เปิด speakerphone เลยนะครับ
แล้วก็ทางด้านของนายรัตนาก็ได้ฟังอยู่ด้วย
พอได้ฟังเมียบอกแบบนี้ก็บอกว่าเมียไม่พูดความจริงนะเนี่ย
แล้วก็โกหกว่าไม่ได้ขโมยเงินแล้วอย่างนี้จะไปเชื่อเรื่องที่ปฏิบัติได้ยังไง
ว่าสอนให้ปฏิพฤติดีถือศีลห้าแต่นี่คือศีลข้อศีลถึงสองข้อเนี่ยก็ทำไม่ได้แล้วอะ

การลักทรัพย์กับการโกหกเนี่ยนะครับ ก็เลยฝากเมียว่าถ้าดูไทยรัฐนิวโชว์อยู่
กลับมาเคลียร์กันดีๆดีกว่า พร้อมจะให้อภัยนะครับอะ
อีกหนึ่งคนครับแม่ของนางโสภาครับคุณแม่สุคนบอกว่า
ก็รู้ว่าลูกสาวนับถืออนุตรธรรมและก็ยังพาแม่กราบไหว้ตลอด
ส่วนตัวแม่ก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกนะแต่เห็นว่าลูกพาแม่ปฏิบัติแม่ก็ปฏิบัติตาม
คุณแม่ยังทำท่าสาธิตให้ดูด้วยครับว่าลูกสาวเนี่ยเขาทำท่าคำนับยังไง
พาไปไหว้แบบไหนแล้วก็ชวนแม่กินเจแต่แม่เนี่ยทำด้วยทั้งหมดไม่ได้นะครับ
แม่มองว่าการที่ลูกถือศิลป์กินเจไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อันนั้นก็จะว่าดีแม่ก็โอเค แต่ว่าการที่มาขโมยเงินแม่แล้วเงินสามีไปหมดเนี่ย
ตกลงแล้วบุญที่ทำมันได้ไหมล่ะหรือมันจะได้บาปมากกว่ากัน
แต่แม่ก็ไม่อยากจะคิดอะไรเยอะนะ ให้ลูกเนี่ยได้คิดไต่ตรองทบทวนเองก็แล้วกัน
ว่าแม้แต่ที่ดินบ้านที่แม่อยู่ ยังจะเอาไปจำนอง อันนี้คุณแม่บอกนะครับ อืม
เอาหลังจากนั้นครับทีมข่าวไปคุยกับนางบุญเติมอายุห้าสิบหกปี
อาจารย์ที่มีการถ่ายทอดลัทธิอนุตตรธรรมให้กับนางโสภา เจ้าตัวยอมรับเป็นอาจารย์ของเขาจริงๆ
รู้จักนางติ๊กอันนี้เป็นชื่อสมมุตินะฮะ
เพราะว่าทั้งคู่เป็นญาติธรรมแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของตน
ล่าสุดนางโสภาเพิ่งจะมาปฏิบัติธรรมด้วยเมื่อห้าธันวาคมที่ผ่านมา
จากนั้นก็ไม่ได้เจอกันจนกระทั่งหายออกจากบ้าน
เรื่องที่ทั้งคู่หายไปเนี่ยยืนยันว่าไม่รู้ไม่เห็นด้วยนะ
วันนี้ติดต่อหานางโสภาให้กลับมาเคลียร์กับสามีและลูกชาย
ไปกล่าวหาว่าเป็นรัฐธินรกจนเกิดความเสียหาย

เมียเขาหนี เรื่องการหนีแม่ไม่รู้ว่าเขาหนีด้วยเหตุใด มันเป็นเรื่องส่วนตัว
ของเขา เพราะว่ามันทำให้สถานธรรมของเรานั้น มันเสื่อมเสีย สิ่งที่แม่พูด ค่ะ ปฏิบัติมาตลอดค่ะ เพราะว่าแม่ก็ปฏิบัติมานานแล้ว เพราะอย่างเราก็คือปฏิบัติมาตลอด นางบุญเติมบอกว่าเริ่มเรียนรู้ลัทธินี้ตั้งแต่ปี สองห้าสี่สอง ครับ

ก็เลยออกมาเปิดสำนักของตัวเองเมื่อปี สองพันห้า

ในความเชื่อของตนรัฐธิอนุตรธรรมเนี่ยคือศูนย์กลางและจุดเริ่มต้นของทุกศาสนา
และพระศาสดาทุกพระองค์ของทุกศาสนาต่างก็ล้วนสำเร็จจากจุดจุดนี้
ย้ำว่านี่เป็นมุมมองของนางบุญเติม
ส่วนการให้เขียนชื่อลงในสมุดแล้วทูลเบื้องบน
เมื่อกี้นี้เราเห็นกราฟิกแล้วผมเองก็ขนลุกเหมือนกันนะฮะ
ปิดสมุดดูแล้วก็ลบชื่อออกอะไรนั่นนะฮะ
การได้เขียนชื่อลงในสมุดแล้วทูลเบื้องบน
เพื่อให้ถอดชื่อออกจากขุมนรกนั้นตนยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง
และเป็นกฎของทางเบื้องบนที่รัฐธินี้ทำกันมาตลอด
แล้วเงินหนึ่งร้อยบาทล่ะตกลงยังไง
เงินหนึ่งร้อยบาทที่รับมาจากผู้ปฏิบัตินั้นก็ไม่ได้เอาเข้าตัว
แต่จะนำเงินนี้ไปซื้อหนังสือปฏิบัติธรรม

หลังจากนั้นก็จะนำรายชื่อนั้นไปเผาครับ

ปรากฏว่าเนี่ยค่ะเมษายน ปี สองพันยี่สิบ คือสอง สองปีที่แล้วเนาะ ครับ

แต่จริงแล้วภาพนี้เหมือนอัปเดตไปตั้งแต่มกราคมปีสองพันสิบเก้าอะค่ะ

แล้วหลังจากนั้นเห็นบอกว่าปีหกสี่ช่วงเดือนธันวาคม
มีการโพสต์ภาพแท่นบูชาแบบวิถีอนุตรธรรมด้วย

รู้สึกดีใจมากที่มีโอกาสได้ตั้งโต๊ะพระที่บ้าน
ขอบอาจารย์น่าจะขอบคุณนะคะ

ขอบคุณฟ้าเบื้องบนเมตตาค่ะ

นี่ค่ะเป็นโต๊ะพระที่เธอบอกนะคะ
ทีนี้มีภาพหลานสาวด้วย
มีภาพที่เธอพาหลานสาวแต่งชุดขาว

นี่แท่นบูชามีอะไรบ้างมีพระพุทธรูป
มีชุดน้ำชามีกระถางทูบ
เบาะรองกราบแจกันต้นไม้แล้วก็ภาพเจ้าแม่กวนอิ่ม

แล้วก็ให้เหมือนกับว่ากราบไห้แท่นบูชาอันนี้
ทีมข่าวเราเลยลองเข้าไปดูในกลุ่มเฟซบุ๊ก
เกี่ยวกับผู้ที่ศรัทธาและที่อนุตรธรรมค่ะ
เพราะว่าจริงกลายเป็นว่าชื่อนี้มันเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
พอเข้าไปดูแล้วเนี่ยก็เห็นว่ามีการบรรยายทำการ
มีการโพสต์คลิปแล้วก็ข้อความทำนองว่า
การบรรลุพุทธะไม่ใช่ง่ายเธอต้องผ่านมารอสูรหลากหลายรูปแบบ
แล้วติดแฮชแท็กยิ่งขัดขวางยิ่งฝ่าฟัน
แฮชแท็กมารไม่มีบารมีไม่เกิดแฮชแท็กธรรมะย่อมชนะอธรรม
นี่ค่ะ บางคนเข้ามาถามนะคะมีคนเข้าไปตั้งเหมือนว่าโพสต์ถามอะเนาะ
บอกว่าถูกเพื่อนชวนไปรับธรรมะครับ
แต่เพื่อนไม่สามารถอธิบายแก่นคำสอนของอนุตรธรรมได้
พอเสิร์ชข้อมูลในเน็ตก็มีแต่แง่ลบ
ก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์นะคะบอกว่ารับธรรมะดีนะรับเลย
รับแล้วเราจะรู้เองอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามีใครได้มาอธิบายให้เขาฟังหรือเปล่านะ
ว่าตกลงไอ้แก่นคำสอนมันคืออะไรยังไงแบบไหนบ้าง
อันนี้คือชื่อกลุ่มนะ ก็มีคนเข้าไปโพสต์ไปโพสต์นะคะบอกว่า
เห็นข่าวดังขึ้นมาอย่างน้อยบ้านเราก็ติดเทรนด์นะคะ
เพราะว่าทั้งบ้านมีแม่นับถืออยู่หนึ่งคนค่ะ
แม่จะกินเจสวดมนต์อะไรไม่รู้ตอนเย็น
ถ้าชวนแม่เข้าวัดทำบุญปกติแบบชาวพุทธแม่ไม่เข้าเลยนะ
กลายเป็นว่าตอนนี้ทั้งบ้านแอนตี้แม่มากเลย
กลัวแม่จะขายบ้านแล้วเอาเงินไปให้สถานธรรมมากค่ะ

เพราะที่บ้านคุณแม่ก็ตั้งโต๊ะไว้แบบนี้เหมือนกันเด้

มีอีกโพสต์หนึ่งก็ตั้งคำถามถึงการตั้งแท่นบูชานี่แหละ
เพราะว่ามีผู้ศรัทธารัฐธิอนุตรธรรมคนหนึ่งไม่พอใจ
ที่มีคนเอาภาพพระพุทธเจ้าและพระพุทธรูป
มาตั้งรวมกับสัญลักษณ์ของอนุตรธรรม
บอกว่าทำแบบนี้ผิดหลักร้ายแรงของคำบรรพจารย์
หลายคนก็เลยยิ่งเข้าไปคอมเมนต์ใหญ่เลยว่า
เอ้าตกลงเป็นพุทธหรือเปล่าเนี่ย

ตอนแรกบอกว่าอนุตรธรรมก็คือศาสนาพุทธใช่ไหมอะ
ที่ผู้นับถือเขาเคยออกมาให้สัมภาษณ์กัน
แต่ถ้าทับถึงศาสนาพุทธทำไมเอารูปพระพุทธเจ้าหรือเอาพระพุทธรูปไปวางแล้วมันผิดหลัก

เรื่องนี้หมอปลามาแล้วค่ะ อ๋อครับ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีมาเลยบอกว่า

เพราะเมื่อหลายปีก่อนเคยไปเตือนชาวบ้านแล้วว่าอย่าหลงเชื่อ
คำสอนบางอย่างผมเห็นด้วยนะแต่บางอย่างก็เป็นไปไม่ได้เช่นไอ้การลบชื่อจากบัญชีนรกการถอนชื่ออะไรนั่นน่ะ เอางี้ดีกว่าอยากบอกแบบนี้ว่า ให้รีบเอาตัวคุณโสภามาคืนครอบครัวเขาซะไม่อย่างนั้น
เดี๋ยวผมกับทนายภัยศาลลงพื้นที่ตรวจสอบเองแน่
ที่เอาแม่เขาไปเนี่ยนะ รีบเอาเขากลับมาสู่อ้อมกอดสามีและลูก
ได้แล้วคุณรู้ไหมว่าเงินแต่ละบาทที่เขาหามาได้มันหนัก
ขนาดไหนมันเหน็ดเหนื่อยอย่างไร ไม่ใช่พวกคุณ
มาขายฝันอ้างถึงแต่สวรรค์
ถ้ายังมีพฤติการนี้อยู่ เดี๋ยวได้เจอ
ผมแน่ อาจารย์เฉิน มาจากไหน ไต้หวันไม่ใช่เหรอ

อันนี้ไม่แน่ใจว่าสำนักพุทธจะลงไปดูได้ไหมยังไง
เพราะว่าจริงแล้วถ้ามันเป็นเรื่องของส่วนความเชื่อเนี่ย

มันเป็นจริงอย่างที่ทางครอบครัวเขากล่าวอ้างหรือเปล่าเรื่องการเอาเงินไปโอนให้แล้วต้องตามด้วยนะว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้โอนเงินให้นายทุนชาวเวียดนามเงินหายไปไหน
แล้วถ้าโอนจริงในทุนคนนั้นคือใคร